ทางจะเอาไปขายยังไง ครับ ใช่ แต่ว่ารอบเนี้ยที่โวยวายอะ ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้านะ แต่เป็นคนซื้อ เป็นลูกค้านี่แหละ
โรงพักโรงพักโรงพักโรงพักโรงพักโรงพัก
ฟังเสียงความโวยวายบนโรงพักกันนะครับ
พี่ไม่กล้าทำพี่กลัวกระเด้งเลยกลัวเส้นใหญ่พ่อแม่พี่น้องนี่เป็นโจรเหรอนี่เป็นโจรเหรอมาช่างการล่อซื้อท่านจะทำเป็นโจร สะโด พวกคุณนี่มันใช้ไม่ได้ไม่ได้หรอกทางต้นขั้วมาแพงรับมาแปด
เหตุการณ์นี้แหละครับผู้ชายเสื้อสีฟ้ากำลังอารมณ์เดือดอารมณ์
ร้อนเลยโวยวายลั่นโรงพักเลยนะครับในธรรมนองที่ว่าตำ
รวจเนี่ยไปล่อซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลจาก
พ่อค้าแม่ค้าตาดำทำเหมือนกับว่าล่อซื้อยาบ้าจาก
โจรนี้สิ่งที่ตำรวจทำนี้เป็นการรังแก่คน
คนจนคนทำมาหากินกำไรที่พ่อค้าแม่ค้า
ก็แค่ ห้า บาท สิบ บาท แต่เมื่อแม่ค้าไปรับสลากมาด้วยต้นทุนก็ แปดสิบ บาทจากไอ้พวก
ยี่ปั๊วซาปั๊วแล้ว เขารับมา แปดสิบ บาท แล้วเขาจะขาย

นะครับพวกคุณนี้ใช้ไม่ได้คือต่อว่าตำรวจสาย
ล่อซื้อเลยนะบอกว่าพวกคุณนี่ใช้ไม่ได้เลยถ้าจะไปล่อซื้อนู่นไป
ล่อซื้อลายใหญ่ผู้ค้ารายใหญ่ที่สี่แยก
คอกวัวบ้างถ้าตำรวจจะรักษากฎหมาย
ริงเวลามีข่าวออกมาแบบนี้ทีไรนะครับ
คุณผู้ชมหลายท่านที่ชมในโลกโซเชียลที่วิพากษ์วิจารณ์

แพงขนาดไหนกว่าจะมาถึงพ่อค้าแม่ค้า